ทีนี้มาดูความเดือดร้อนของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมาโคราชกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่อยู่ภายในซอยสามสิบกันยาตำบลในเมืองค่ะ
เขาบอกว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากจนแบบหวาดกลัว
ไม่กล้าออกมาแม้มายืนหน้าบ้านตัวเอง
วัยรุ่นสองกลุ่มค่ะนับหัวแล้วสักประมาณยี่สิบกว่าชีวิต
ยกพวกตีกันทั้งแก้วทั้งขวดเหล้าปลากันเสียงดังเปี้ยงปั้ง
เลยค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะคะ
ตอนนี้คือแก้วเต็มถนนแล้ว
คือมือสั่นนั่นนั่นนั่นปืนเหรอ
ปืนเหรอ
เนี่ย ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้จากมุมสูงเห็นไหมคะ

ไม่หลับไม่นอนไม่แคร์สื่อเออคุณถามคำถามนี้ดีไม่หลับไม่นอนกันนะ

มันเกิดขึ้นตีสามของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาคุณ
จุดเกิดเหตุคือภายในซอย สามสิบ กันยาตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ
เพจเจ๊มอยคุณผู้ชมมีการโพสต์คลิปนี้แหละ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าทะเลาะวิวาทมีตลอด
ควรมีมาตรการอย่างไรกับคนกลุ่มนี้ฝากหน่วยงานด้วย
เกิดมีประชาชนโดนลูกหลงจะทำอย่างไร
เออจริงถ้ามีประชาชนโดนลูกหลงจะทำอย่างไร
เพราะไอ้เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยที่เกิดขึ้นในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ไม่มีใครโดนลูกหลงแต่ข้าวของชาวบ้านได้รับความเสียหาย
และอุปกรณ์ทำมาหากินชาวบ้านด้วยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบแล้วก็สอบถามแม่ค้าขายลูกชิ้น
ที่เขาอยู่บ้านตรงใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาเล่าบอกว่าช่วงตีสามของสิบกันยายน
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันตะโกนท้าทายกันไปมา
ก่อนที่จะมีเสียงขวดแตกหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ไม่กล้าออกมาดูอ๋ออย่าออกมาเลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวโดนลูกหลงแล้วมันกลายเป็นเรื่องอื่นนะคะ
แต่ก็ไม่กล้าออกมาเพราะกลัวจะโดนลูกหลง

พอตื่นเช้าขึ้นมาออกมาสำรวจตรวจสอบหน้าบ้าน
โอ้โหพบว่าตู้กระจกลูกชิ้น
เนี่ยเพราะเขาขายลูกชิ้นไงแม่ค้าขายลูกชิ้น
ตู้กระจกลูกชิ้นอุปกรณ์ที่เขาทำมาหากิน

มีเศษต่างมากเลย
เศษขวดเศษอะไรต่างบนถนนเกลือนเลยนะคะ
ทราบทีหลังว่ากลุ่มวัยรุ่นเป็นพนักงาน

ร้านเขาอยู่ใกล้กันภายในซอยเดียวกัน
เขาก็เลยกลายเป็นคู่อริกันนะคะ แต่ที่แน่ๆคือสองล้านแน่ๆเด็ก เด็กร้าน

กลางเป็นรองผู้กำกับสภ.เมือง

จนถึงตอนนี้ยังไม่มีผู้เสียหายหรือคนเจ็บ

ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ

แล้วต้องมีการตามตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ย
มาแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป